หนาวหน่อยก็ต้องหาเสื้อหาผ้ามาเช็ดตัวแล้วกัน
แต่ถ้าหนาวอย่างนี้ไม่ใช่แค่ใส่เสื้อใส่ผ้าให้มันอบอุ่นนะ
หมวกไหมพรมก็สำคัญช่วยได้จริงนะคะคุณผู้ชม

ดูค่ะสีสันคือน่ารักจริงถูกอกถูกใจวัยรุ่นถูกใจแน่นอนแบบนี้
แต่จะบอกว่าฝีมือการทำหมวกไหมพรมน่ารักนี้เป็นของคุณยายอายุมากแล้วนะคะครับ
คุณยายไม่ได้มานั่งถักหมวกไม้พรมสีดำทึมนะ
สีเขียวสีชมพูถูกใจกันมากมาย
และนี่ค่ะคือเจ้าของผลงานนะคะคุณยายสุรีทิพย์ประสานค่ะ
คุณยายเนี่ยใช้เวลาว่างนี่แหละนั่งเลี้ยงหลานเสร็จเพลินก็อะ
ถักไหมพรมขายอยู่หน้าห้องเช่าเล็กที่ตำบลหนองกี่
อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ
คุณยายเนี่ยถักไหมพรมมาได้ประมาณพันใบแล้วนะ

นั่งถักนั่งถักไปด้วยความคล่องแคล่วชำนาญก็เลยถักได้เร็ว
แล้วคุณเห็นไหมมันเยอะ มาก ๆนะถูกใจแน่นอนล่ะค่ะ คือคุณยายเนี่ยก็สะสมมาเรื่อยๆนะคะ อุ้ย สีชมพูก็สวย อืม อืม
จะบอกอย่างนี้ว่าคุณยายเนี่ยนะ จบแค่ปสี่ก็จริงแต่นะคะคุณยายก็ไปฝึกฝนเรียนรู้เรื่องการถักไหมพรมมา
โดยวิธีการครูพักลักจำไม่ได้ไปร่ำเรียนมาจากที่ไหนนะคือเห็นเขาทำก็ลองมานั่งฝึกนั่งลองถักดู
เรียนรู้ด้วยตัวเอง ทำออกมาได้เป็นพันใบแบบเนี้ย เก่ง ถูกต้อง ใช่ ธรรมดาเออแล้ววันวันหนึ่งนะจะถักได้ประมาณสักสิบใบ
ใบแล้วก็สะสมมาแต่ละวันมาเป็นปีแล้วก็มาขายช่วงหน้าหนาว
วันหนึ่งเป็นสิบใบนี่เก่งมากนะ เก่งสินะคะทำไวทำเร็วมากเลยนะคะ
แล้วถึงช่วงเทศกาลหน้าหนาวปลายปีแบบนี้มันหนาวอะแล้วยิ่งอยู่ต่างจังหวัดถูกไหมคะโอ้โหลมเย็นๆปะทะหูนี่อยู่ไม่ไหวนะ
ต้องซื้อหมวกมาใส่คุณยายขายในราคาใบละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น งานแฮนด์เมดน่ะแล้วใช้ไหมพรมตั้งเยอะ ครับ
แล้วมีไอเดียสร้างสรรค์แบบนี้ดิฉันว่าราคาถูกจริงๆค่ะใครอยากได้ ผมชอบไอ้ใบเขียวๆเนี่ย
ค่ะน่ารักเนอะ คุณคุณต้องใช้ไอ้นี่ที่เป็นรูปไอ้หัว หัวงู
ใช่คุณยะเดี๋ยวก่อนนะ สั่งได้ไหมเอางั้นเอาสั่งได้ไหม
ยายทำหมวกหัวงูให้คุณชนะหน่อยได้ไหม ถูกคือถ้าใครดูแล้วอุ้ยยังไม่โดนใจ
อยากจะให้คุณยายช่วยถักในแบบที่ตัวเองต้องการแบบสั่งแบบเฉพาะเราเลยได้เหมือนกัน
โทรศัพท์เลยค่ะโทรหาคุณยายสุรีเลยนะคะคุณยายก็พร้อมที่จะทำให้ในแบบและลายที่เราต้องการ
รวมถึงสีที่ชอบด้วยคุณชนะคุณคิดเลยค่ะคุณจะเอางูสีอะไรเป็นงูเห่างูตัว
ครับพอจะถักหมวกไหมพรมเป็นหัวงูได้ไหมครับ
ได้ ยายถักให้ ได้ อ๋ออ๋อได้ครับได้ได้ ยายบอกได้ได้
ได้หมวก เดี๋ยวเดี๋ยวได้มีเรื่อง
หมายถึงยายแบบว่าหาคุณยายโทรไปติดต่อได้
คุณยายเป็นกำลังใจให้คุณยายได้นะคะ
มือเนาะแต่ช่วงนี้หนาวจริงๆอะป้องป้องกันศีรษะดีเพราะมันจะทำให้เราเนี่ยไม่ป่วยง่ายด้วยนะคะ